ส่วนข่าวที่ผมโปรยเอาไว้ก่อนปิดช่วงที่แล้ว
ดูหน่อยเพราะว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยความเห็นแตกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมหรือคุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์นี้
คุณผู้ชมจะคิดเห็นอย่างไรครับ
ทั้งล้อหน้าและล้อหลังสุนัขตัวน้อย
คืออย่างที่ถามครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
เดี๋ยวก๊อฟกับปุ้ยลองดูคุณผู้ชมส่งข้อความมาหน่อยนะ

เดียก่อนเถียงกันในหลายแง่
คนรักหมาบอกทันทีว่าคนขับใจร้ายเหลือเกินชนอย่างเดียวไม่พอนะฮะล้อหลังยังทับอีก
ผมบอกไปว่ามันมีหลายมุมมองนะฮะเพราะจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่ารถเก่งคันนั้นเนี่ย
ขับมาค่อนข้างช้าแล้วก็หยุดเป็นบางจังหวะคือหยุดเหมือนว่าเขาจะเห็นสุนัขเนี่ยนะฮะ
วิ่งเล่นอยู่กลางถนนจากนั้นพยายามจะเบี่ยงรถออกมาทางขวานะครับ
แต่เส้นทางเนี่ยมันดันเป็นหลุมเป็นบ่อตัวรถก็ตกหลุมไปด้วยนะฮะโยกไปโยกมาอยู่
ในจังหวะที่ เหยียบหมาเนี่ยคนขับอาจจะไม่รู้สึก เพราะมันคล้ายกับรถตกหลุมครับ ครับ
มันคล้ายกับรถตกหลุมแต่ถามว่าแล้วตอนชนหมาเนี่ยคนขับมองไม่เห็นเลยหรือ
ก็เลยประเด็นนี้หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าเอ๊ะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคนขับเนี่ยมองไม่เห็นหมาตัวนี้เพราะอยู่ในมุมอับสายตาพอดี ครับ
ขณะเดียวกันชาวเน็ตก็พุ่งเป้าไปที่เจ้าของสุนัขเหมือนกันบอกว่าแล้วปล่อยหมาให้ออกมาวิ่งเล่นแบบนี้ได้ยังไงนะฮะได้ยังไง
เพราะว่าเดี๋ยวพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยล่ะครับมันก็จะโทษคนขับรถในทางกฎหมายตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง บอกไว้ว่า
ถนนไม่ใช่ทางสำหรับสัตว์เจ้าของสุนัขต้องป้องกันไม่ให้สุนัขอยู่บนถนนไม่ควรปล่อยหมาออกมาในที่สาธารณะโดยไม่ควบคุมหรือควบคุมไม่ได้
และหากเกิดเหตุรถชนสุนัขนะครับ
เจ้าของสุนัขต้องรับผิดชอบค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถคันนี้
อันนี้เนี่ยในกรณีเพ่นพลาดบนทางสาธารณะนะ
แต่หากเกิดในที่ส่วนบุคคลหรือทางเท้า
ไม่ใช่เส้นทางเดินรถปกติ

แต่นี่เป็นที่ทางสาธารณะแน่นอนนะคะ
ว่าก็จะมีเรื่องของกฎหมายที่คุ้มครองกันอยู่นะคะ
แต่คุณผู้ชมก็บอกว่าก็น่าจะเป็นลักษณะของคนขับ
น่าจะมองไม่เห็นมากกว่าเพราะหมามันตัวเล็ก
มันก็ตัวเตี้ยกว่ากันชนรถด้วยซ้ำไปอะไรแบบนี้